มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งคนดีกว่านะคะคนนี้เนี่ยไม่เคยตกกระแสเลยนะคะ
ยิ่งพักหลังมาเนี่ยยิ่งฮอตมาก
ฮอตทุกวันแม้กระทั่งว่าลุคล่าสุดเขาไปเป็นเด็กวัด

ที่ว่านี่คือเป๊กผลิตโชคนะคะ
ลุคไหนสาวก็กรี๊ดอยู่ดีล่าสุดอย่างที่บอกไปว่าเป็นเด็กวัดนะฮะ
ตื่นเช้าตั้งแต่ไก่โหเดินตามหลังพระเป๊กค่ะ
ไปออกที่พระออกบินทบาทบริเวณรอบวัดบวรค่ะ
แล้วก็มีภาพออกมาสองวันติดและในลุคเด็กวัด
เขาบอกว่าแม้ว่าเป๊กเนี่ยจะเป็นเด็กวัดแต่ก็ยังแอบชิคอยู่เหมือนกันนะคุณ
บางวันใส่หน้ากากปิดหน่อยนิดแหมเป็นสไตล์โอป้าโคเรียนิดนึง
ใส่หมวกก็จะไม่ค่อยซ้ำเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
บางวันก็สวมแว่นดำนิดนึง
แต่ต่อให้มีเครื่องอำพรางนิดหน่อยเขาบอกว่าก็ไม่รอดพ้นสายตาเหล่านุชเชส
นุชเชสที่ว่านี่คือน้ำลายกระเด็น
นุชเช็ดที่ว่านี่คือเป็นเหล่าแฟนคลับเขา
เขาเรียกเป็นชื่อเฉพาะนะคะ
หลายคนเห็นภาพแล้วก็แอบแชะมาด้วย
บางคนก็เห็นมาก็มีถ่ายวีดีโอวีดีโอมาด้วย
ให้เหล่าแฟนคลับหรือว่านุชเชสของเราได้เห็นมุมน่ารักของเป๊กผลิตโชค

บางคนก็เรียกคุณเป๊กว่าอะไรคุณหลวงผลิต
เออมียศมีอย่างวะ อืม

แหมบรรยากาศนี้มันสงบเงียบนะคะคุณ
ที่ได้มีโอกาสเดินทางไปที่วัดบวรก็จะรู้นะ
บรรยากาศช่วงเช้าเนี่ยบรรยากาศดีสงบเงียบเลย
ก็คือถือว่าอะไรนะได้บุญด้วยคือตั้งใจไงตื่นเช้างานก็เยอะ
แต่ว่าสละเวลาส่วนตัวนะคะไปเป็นเด็กวัดให้กับพระเป๊กนั่นเอง
เพราะสองคนนี้เขาสนิทกันมากสนิทกันมาตั้งนานแล้วนะคะ